คุณผู้ชมที่จะขับรถระหว่างจังหวัด
ถ้าเจอพฤติกรรมพฤติการลักษณะแบบนี้โปรดระวัง
ถ้าท่านขับรถไปแล้วมีรถคันหน้าขับช้า
มีรถตีคู่มาข้างแล้วก็มี อีกคันหนึ่งแล่นมาตามหลัง
ท่านอยู่ในกล่องเมื่อไหร่พึงระวังไว้เลยจะจอดก็จอดซะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหาเรื่องชนแล้วเรียกค่าเสียหาย
แบบเหตุการณ์ที่เชียงใหม่นี้แหละครับ

ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักสามสิบต้น

ที่กำลังบันทึกวิดีโอนะครับ

โดยเจ้าของโพสต์ระบุข้อความ

เตือนระวังภัยด้วยกัน

คนที่ใช้ถนนเส้นแม่ริมแม่แตงพวกนี้น่าจะเป็นแก๊งตบทรัพย์นะคะ พวกนี้ทำงานเป็นทีมค่ะน่าจะมากันสองคัน คันแรกเบียดเราให้เราเบี่ยงไปชนอีกคันค่ะ
มันจะเรียกค่าเสียหายอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่พี่เราไม่ยอมมันเลยทำร้ายร่างกายพี่เรา
แต่พอพี่ตั้งสติได้หยิบโทรศัพท์ถ่ายคลิปได้ทันค่ะ

ทีมข่าวติดต่อสอบถามไปยังคนโพสต์ทางโทรศัพท์นะครับเป็นน้องสาวของผู้เสียหาย
เล่าว่า พฤติการของกลุ่มนี้นะมันทำงานเป็นทีมครับเป็นแก๊งตบทรัพย์แน่นอน
อยากจะเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระวังบุคคลอันตรายกลุ่มนี้แบบนี้
ถ้าเราไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายตามที่เขาต้องการ
แล้วก็รอจะเรียกตำรวจหรือว่ารอประกันมาเนี่ยจะถูกทำร้ายเหมือนที่พี่ชายของเธอโดนครับ
ยกตำรวจหรือเรียกประกันเขาพูดเหมือนกับว่ารถเขามีประกันค่ะ อ่าพี่หนูก็เลยบอกให้เขาไปว่าเออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนนะครับ หนูก็เลยถ่ายรถป้ายทะเบียนเขา แล้วพี่หนูก็เลยบอกให้ลุง
หลังจากที่มีการแชร์เรื่องราวนี้บนโลกออนไลน์นะครับ
เพราะว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามจับกลุ่มกลุ่มขบวนการเหล่านี้
เพราะว่ามีพฤติการเป็นภัยต่อสังคมนะครับ
ล่าสุดเจ้าของคลิปไปแจ้งความแล้วที่สภ.แม่ริมนะครับ
อย่าลืมนะครับอย่างที่ผมบอกไป
ขับมาแล้วมีใครพยายามทำให้เราอยู่ในกล่อง

รีบจอดเลยครับ รีบจอดเลยก่อนที่มันจะปฏิบัติการครับ ครับ